เรือประมงเล็กสองลำชนกันในคลองมีคนตายครับ
ดูคิดว่าไม่เป็นอะไรเฮ้ยเสียตกลงไปในน้ำ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นลูก

นี่คือภรรยาของผู้สูญหายในขณะนั้นนะครับ

ให้ช่วยเปิดทางให้กู้ภัยเจอร่างสามี

หาผู้สูญหายใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีครับ
เจอร่างของนายธวัฒน์นามสกุลเจริญ
อายุสี่สิบปีเป็นชาวประมงในพื้นที่
ภรรยากับครอบครัวผู้ตายมาถึงร้องไห้ครับ
จุดทูปเพื่อเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านฮะ

คู่กรณีนะครับเป็นชาวประมงในพื้นที่เหมือนกัน
เล่าบอกว่าคือมันสุดวิสัยจริง

เรือสองลำมาสวนกันต่างคนต่างเบาเรือฮะ
ต่างคนต่างเบาเรือนะครับแต่ปรากฏว่า
คือใจตรงกันหักหัวเรือจะหลบแล้วครับ

เรือชนกัน แล้วก็ ผู้ผู้ตายเนี่ยตกลงน้ำหายไปฮะ
แล้วเขาบอกว่าเขาว่ายน้ำไม่เก่งดำน้ำไม่เก่ง
พยายามจะวนเรืออยู่แล้วนะครับเพื่อจะช่วยผู้ตาย
ในที่สุดต้องไปตามเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยครับ